ไปดูเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
สมุทรปราการมีอุบัติเหตุรถกระบะชนกับรถจักรยานยนต์
ทำให้คุณตาวัยเจ็ดสิบห้าปีที่ขี่จักรยานยนต์มาบาดเจ็บสาหัส
คนขับกระบะอ้างว่าก่อนเกิดเหตุมีสุนัขวิ่งข้ามถนนตัดหน้านะครับ
ก็เลยหักหลบแล้วก็ไปชนจักรยานยนต์ของคุณตา ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ ตำรวจสภ.บ้านแพ้วเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุภายในซอยสวนมะลิวันในพื้นที่หมู่ห้าตำบลสวนส้มอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครที่เกิดเหตุพบรถกระบะชนแล้วทับรถจักรยานยนต์จนพังยับเยินข้างทางพบนายคล่องถมยาแก้วอายุเจ็ดสิบห้าปีชาวอำเภอบ้านแพ้วคนขับขี่รถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บศีร
มีเลือดออกมาจำนวนมากและมีแผลฉีกขาดที่บริเวณเข่าด้านขวา

สอบสวนคนขับรถกระบะซึ่งเป็นชายหนุ่มวัยสามสิบสามปีทราบว่า
กำลังขับรถไปทำงานที่มหาชัย
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้ง
จู่มีสุนัขตัวหนึ่งวิ่งข้ามถนนตัดหน้าจึงหักหลบ
ทำให้พุ่งชนรถจักรยานยนต์ที่ขี่สวนมาอย่างจัง
บนถนนสายโคกสำโรงบ้านโคกกระเทียมหมู่สาม
พบศพนางอำนวยชื่นชมบุญอายุเจ็ดสิบปี
เสียชีวิตอยู่กลางถนนสภาพศพมีบาดแผลชะกันที่ศีรษะ
ส่วนสามีของนางอำนวยอายุเจ็ดสิบสี่ปี
คนขับขี่รถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บสาหัส

ก่อนเกิดเหตุผู้ตายกับสามีเพิ่งกลับจากช่วยลูกเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยว
ห่างจากจุดเกิดเหตุ ห้าร้อย เมตรและกำลังขี่รถกลับบ้าน
พอมาถึงจุดเกิดเหตุกำลังเลี้ยวเข้าซอย
ถูกรถกระบะขับตามหลังมาพุ่งชนอย่างจัง
ที่จังหวัดชนบุรีกู้ภัยใช้อุปกรณ์ตัดทางช่วยเหลือนายพานุพงศ์

ที่ได้รับบาดเจ็บออกจากรถพ่วง สิบแปด ล้อ
หลังพุ่งชนท้ายรถสิบล้อบนถนนสุขุมวิทย์
ในพื้นที่หมู่ห้าตะบนคลองตำรุอำเภอเมืองชนบุรี

จึงสามารถนำตัวออกมาได้สำเร็จก่อนรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ส่วนสาเหตุเกิดจากรถคันหน้าเลี้ยวกลับรถ

จึงถูกรถพ่วงที่ขับตามหลังมาเบรกไม่ทันพุ่งชนท้ายอย่างจัง
ที่จังหวัดนครราชศรีมาเกิดเหตุไฟลุกไหม้
ออกมาจากห้องเครื่องรถกระบะขนเบเกอรี่
หน้าโรงเรียนเทศบาลสี่เพาะชำถนนมิตรภาพ

ทำให้มีแสงไฟและกลุ่มควันพวยพุ่งออกมาจากรถจำนวนมาก
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงระดมฉีดน้ำดับไฟ
ไม่นานก็สามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
คนขับสามารถหนีออกมาจากรถได้อย่างปลอดภัย
ส่วนสาเหตุยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบ
ปิดท้ายด้วยอุทาหรณ์สำหรับผู้ใช้รถใช้ถนน
เมื่อผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งโพสต์คลิปวงจรปิด

จากนั้นก็เลี้ยวขวาเพื่อจะไปกลับรถทันที
แต่แล้วก็เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น
รถกระบาดที่ขับมาทางตรงเลนขวาสุด
ทำให้รถเสียหลักพลิกคว่ำหงายท้องล้อชี้ฟ้าพังยับเยิน
ก่อนที่คนขับจะรีบเปิดประตูลงมาจากรถ

และดูเหมือนคนขับจะไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด
ส่วนรถเก๋งหลังจากถอยกลับมาอยู่เลนซ้ายตามเดิม

จากคนขับรถเก๋งคันดังกล่าว

ก่อนจะแจ้งเจ้าหน้าที่และเรียกประกันภัยเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ

สังคมออนไลน์ต่างวิภาควิจารณ์จำนวนมาก
หลายคนมองว่าการเลี้ยวกลับรถลักษณะนี้

อุบัติเหตุก็อาจจะไม่เกิดขึ้น